ลูกชายไปเคาะประตูห้อง
แม่แม่ขอนอนด้วยหน่อย
แม่เปิดประตูมานะสภาพที่เจอ
ลูกมือนึงถือมีดพระมือนึงถือเลื่อย
แม่ตกใจสิคิดว่าจะมาทำร้ายแม่

แจ้งตำรวจให้มาระงับเหตุนะคะ ครับ
นี่ค่ะกลัวว่าไอ้เข้จะมางับ

แต่สุดท้ายน่ะตำรวจตำรวจมาจัดการซะก่อนค่ะ

คุณผู้ชมเขาคิดไปแล้วก็หลอนนะคะ

ก็เอาอุปกรณ์เป็นเหล็กง่ามมาช่วยเหลือ
แล้วก็คุมตัวลูกชายวัยสามสิบเจ็ดปีไว้

ถือทั้งมีดถือทั้งเลื่อยแล้วเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่บ้านพัก
ในอำเภอเมืองจังหวัดพัทธลุงสักช่วงประมาณห้าทุ่มที่ผ่านมา
ตำรวจพอจับตัวลูกชายวัยสามสิบเจ็ดปีคนนี้ได้
ไปตรวจดูในห้องนอนซิเจออะไร
นี่ตำรวจเอามือถือมาถ่ายเจอยาบ้าสองเมตร
แล้วก็เจออุปกรณ์การเสพค่ะ

แม่บอกว่าคุณตำรวจเอาตรงนะลูกฉันมันแปลกมาสองวันแล้ว

ลูกน่ะมันเดินวนเวียนอยู่ในบ้านอยู่นอกบ้าน

แล้วก็พูดไม่ดีกับคนงานที่มาทำบ้าน
คนงานเขาไม่กล้ามาทำบ้านแล้วตอนนี้
ทีนี้ลูกมันมาเรียกฉันบอกว่าจะขอมานอนด้วย
พอฉันเปิดประตูมาฉันก็ตกกระใจสิ
ในมือลูกฉันน่ะถือมีดอยู่มือนึง

แล้วยังไงก็จะเข้ามานอนกับฉันให้ได้
ลูกมันบอกแบบนี้เดี๋ยวไอ้เข้มันจะมากัด
เดี๋ยวจระเข้จะมาทำร้ายต้องเอาอาวุธพวกนี้ไว้ป้องกันตัว ก็นั่นน่ะสิเนี่ยแล้ว อาวุธแบบนี้ถืออยู่สองมือค่ะแม่บอกว่าโอ๊ยลูกเอ้ยเอาเอามีดไปเก็บก่อนเอาเลื่อยไปเก็บก่อนลูกไม่ยอมค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวไอ้เข้มาแล้วไม่มีอาวุธสู้กับไอ้เข้ไงเดี๋ยวโดนงาบเอาแล้วท้าแม่งงจระเข้ไหนนะ อืม ครับยที่สุดอะ
แม่ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือนะคะแล้วลูกอะเคยมีอาการลักษณะแบบนี้แล้ว
ไปบำบัดมาแล้วด้วยพอกลับมาก็ใช้ชีวิตเหมือนปกติแล้วค่ะ

แต่ช่วงหลังเหมือนกับเพื่อนชวนไปทำงานรับจ้าง
แล้วลูกก็ไปแวะบ้านเพื่อนบ่อยหลังเนี่ยนะอยู่ในห้องแล้วอยู่ทีนานเลย
แม่เคยเห็นแล้วล่ะว่าไอ้ยาเม็ดส้มเนี่ยมันหล่นอยู่
แต่เอาตรงนะแม่ไม่รู้จักหรอกว่านี่มันคือยาบ้า
อีกอย่างหนึ่งแม่เข้าใจว่าลูกจะต้องกินยาจากที่โรงพยาบาลไง
แล้วก็เลยคิดว่าเอออันนี้คงเป็นยาที่โรงพยาบาลให้มา
ลูกก็แกะออกมาใส่ถุงละมั้งปรากฏว่าสุดท้ายคุณผู้ชม
พวกนี้ยาที่โรงพยาบาลให้มาจริงลูกก็ไม่ได้กินค่ะ
ทีนี้เลยทำให้อาการหลอนมันกำเริบขึ้นมาอีก
ตำรวจก็ต้องคุมตัวลูกชายไปสอบแล้วก็แจ้งข้อหาเรื่องของยาเสพติด
แล้วก็เรื่องของการเสพยาส่งตัวไปบำบัดต่อไปด้วยนะคะ
แม่ก็หวาดภาวะหมดเนาะแบบนี้